เหตุชุลมุนอีกแห่งหนึ่งก็เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางนะคะ
เป็นช่วงเวลาตอนที่ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหา
คดีที่มีการฆ่าหนุ่มลูกครึ่งไทยอังกฤษอายุ สิบเจ็ด ปี
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมรถรถจอดตรงนี้ พี่พี่พี่พี่ ไอ้ไอ้หนุ่มรถจอดตรงไหนรถจอดตรงไหน หินหินหินหินหินหินหิน ปลาเข้ามาโดนหัวผู้การ รถจอดตรงไหนรถจอด
คือเมียของมัน ไปรถ ไปเลย

ก็สัมผัสได้ถึงอารมณ์โกรธแค้นนะคะของคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติ
เนี่ยค่ะตำรวจต้องกันเอาไว้เลยค่ะเพราะว่ากันไว้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงนะคะ
นี่คือช่วงเวลาตอนที่เอาตัวนายชัยวัดบุญการินอายุ สี่สิบสี่ ปีผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพพ่อกับแม่ชาวแม่กับพ่อชาวอังกฤษ
รวมถึงญาติญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยโอ้โหโกรธแค้นนะคะ
เพราะว่านายชัยวัดลงมือฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
แล้วก็กล่าวหาว่าผู้ตายนั้นมีส่วนรู้เห็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ
วันนี้ก็เป็นการพาตัวไปทำแผนตรงถนนสายบ้านแม่ทานศพปราบ
ที่แม่ทะจังหวัดลำปาง จุดแรกเนี่ยเป็นจุดที่ผู้ต้องหานัดพบกับผู้ตาย
อยู่ริมถนนนะคะก่อนถึงจุดที่พบศพประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แล้วตรงจุดนี้ค่ะพอเขาเจอกันเขาก็ช่วยกันยกรถมอเตอร์ไซค
ขึ้นรถกระบะที่ผู้ต้องหาขับมาแล้วขับไปจอดจุดที่๒
ก็คือริมถนนฝั่งตรงข้ามจุดที่พบศพ
หลังจากนั้นเนี่ยค่ะก็มีการคุยกันคุยกันไม่ลงตัว
สองคนก็ทะเลาะกันแล้วก็บันดาลโทษะเอาท่อนไม้ตีผู้ตายจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นเอาท่อนไม้ไปเก็บหลังรถแล้วขับออกไปต่อไปอีกสองกิโลเมตร
โยนท่อนไม้ทิ้งข้างทางค่ะ จากนั้นก็เอารถมอเตอร์ไซค์ไปเก็บไว้ที่บ้านญาติ
แล้วตัวเองก็กลับไปที่บ้านที่อำเภอศพปราบช่วงตีสองกว่า
ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ส่วนสาเหตุเนี่ย นะผู้ต้องหาอ้างว่าขัดแย้งทะเลาะกันเรื่องยาเสพติด
แต่ที่ตามหาอีกคนนึงก็คือน้องปิงปองที่ตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมนะคะ
ผู้ต้องหาบอกว่าน้องไม่ได้มาด้วยแล้วก็ไม่ยอมปริปากพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
ปิงปองตอนนี้ก็ยังไม่ทราบชะตากรรมของเธอเลยนะคะชุดสืบสวนเนี่ยค่ะ
ได้นำสุนัขตำรวจสองตัวนะคะไปดมกลิ่นรองเท้าผ้าใบของน้องปิงปอง
เพื่อไปค้นหาเธอในป่าละเมาะที่บ้านสันดอนแก้ว
จุดที่ห่างจากจุดที่พบศพของนายเบนประมาณสามกิโลเมตรนะคะ
ซึ่งก็เอาโดรนบินสำรวจภาพมุมสูงหาหลักฐานต่างๆตรงริมถนนแล้วก็ป่าละเมาะนะคะ
ซึ่งตรงเนี้ยเป็นเป็นจุดที่พบสัญญาณมือถือของน้องปิงปองนะคะ อืม
ก็ยังตามหากันอยู่ค่ะเขาใช้วิธีปูพรมค้นหาในรัศมีสามกิโลเมตร
เริ่มจากริมถนนสายแม่ทะศพปราบถนนในหมู่บ้านเข้าไป
ปิงปองเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่ค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่
ไม่รู้เลยนะคะว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคุณตาเนี่ยตามหาตั้งแต่วันแรกที่ทราบข่าวเลยค่ะ
ก็ยังไม่เจอยังไม่ทราบข่าวเลยในตอนนี้นะคะ